บ้านที่จังหวัดแพร่บอกว่าโควิดก็กลัวตัวเลขก็อยากได้ทำไงอะ
คุณผู้ชมมันอั้นกันมานานแล้วนะคะ
กี่งวดแล้วอะผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลไม่ออกสักที
ล่าสุดประกาศว่าจะออก สิบหก พฤษภาคมนี้ใช่ไหม
ไปหาเลขเด็ดกันซะหน่อยไปที่ไหนค่ะไปที่นี่
วัดวังเลียงตำบลทุ่งแรงอำเภอลองจังหวัดแพร่
ปรากฏว่าตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ค่ะคึกคักไปด้วยชาวบ้านจำนวนมาก
พากันไปขอเลขเด็ดแน่คุณเห็นไหมโควิดก็กลัวเลขก็อยากได้เออเออ
เอาแป้งไปโรยแบบนี้แต่ก็ไม่ลืมใส่หน้ากากอนามัยไปด้วยนะคะ
โรยแป้งส่องหาเลขเด็ด หลายคนบอกว่าได้นะ
แต่จะโดนหรือเปล่าไม่รู้ต้องลุ้นกันอีกทีนะคะ
ไปถามนางสาวระดับคำเขียนนายกอบตทุ่งแล้งบอกว่าต้นตะเคียนต้นนี้
โผล่ขึ้นมากลางน้ำเมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา
ระหว่างที่มีการขุดลอกแม่น้ำยมเพื่อสร้างแนวตลิ่ง
ชาวบ้านจึงมาหารือกับพระครูพรพิรมโชติปัญญาเป็นเจ้าอาวาสวัดวังเลียง
แล้วก็ที่สุดแล้วตัดสินใจเชิญร่างทรงมาทำพิธี จึงทราบว่าต้นตะเคียนเนี้ยนามว่า
เจ้าแม่มัชชาวารีจากนั้นก็ทำพิธีเชิญต้นตะเคียนขึ้นมาจากน้ำ
เมื่อวันที่สิบสามเมษายนที่ผ่านมานะคะแล้วนำมาวางไว้ริม ริมท่าน้ำยม
โดยเมื่อนำต้นตะเคียนขึ้นมาแล้วปรากฏว่าคุณหมามันเห่าตลอดทั้งวันทั้งคืนค่ะ
ชาวบ้านจึงต้องเร่งย้ายต้นตะเคียนมาไว้ที่บริเวณวัดแห่งนี้
ซึ่งก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายก็ต้องมีการตัดต้นตะเคียนแบ่งครึ่ง
แล้วยกมาครั้งละครึ่งท่อนค่ะเพราะมันมีขนาดใหญ่มาก
กระทั่งช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาสามารถนำมาได้ครบทั้งต้นแบบนี้
เจ้าอาวาสบอกว่ามีเรื่องที่น่าแปลกใจนะคืออะไรรู้ไหม
คือหลังจากที่นำต้นตะเคียนมาวางไว้ที่พระอุโบสถปรากฏว่า
หมาที่เคยเห่าหอนมาหลายคืนมันเงียบกลิบเลยค่ะ
เชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนต้องการจะขึ้นมาอยู่ที่วัดแน่นอน
โดยต้นตะเคียนต้นนี้เอาซะหน่อยความยาวสิบเก้าเมตร
ความกว้างขนาดสี่คนโอบและมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่ง
เมตรแปดสิบเซนติเมตรนับว่าเป็นต้นตะเคียนต้นใหญ่
ที่สุดในจังหวัดตั้งแต่เคยมีมาของอำเภอลองจังหวัดแพร่
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้บอกตัวเลขมาใช่ไหม ฮะ ไม่ได้บอกตัวเลขมาใช่ไหม
บอกแค่สถานการณ์เนาะ ค่ะ